นะคะที่ว่าเป็นอดีตตำรวจ ไปปล้นชิงรถกระบะของคนขายน้ำเต้าหู้
ที่ตอนแรกบอกตกลงตำรวจจริงตำรวจปลอมอะไรยังไงกันแน่
สรุปพี่อุ๋ยอดีตตำรวจทั้งคู่นะคะ

นี่ล่าสุดตำรวจจับได้แล้ว
ดาบตำรวจบันเทิงไปจับได้ที่ลำปาง

บดานอยู่กาญจนบุรีโดนจับได้ทั้งคู่
นี่นี่คือพฤติการการก่อเหตุนะคะ
เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าไปจี้ผู้เสียหายในจิรวั
หรือว่าในป๊อปวัยยี่สิบห้าปีที่เป็นคนขายน้ำเต้าหู้แล้วชิงรถกระบะเข้าไป
มัดมือมัดเท้าเขายัดใส่รถไปด้วย
ตำรวจจับได้ขออ่านชื่อเต็มเลยก็แล้วกันนะคะ
นายปฏิวัติบันเทิงสมหวังอายุห้าสิบปีคนที่จับได้ที่กาญจนบุรี

ชื่อสองคนเขาเหมาะสมกันดีเหลือเกินนะคะ

บันเทิงทั้งคู่แต่พฤติกรรมบันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อายุห้าสิบปีกับห้าสิบเอ็ดปีโดนจับแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตำรวจเนี่ยตามจับตัวได้แล้วก็นำไปสอบสวนที่โรงพักษพท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะว่าเขารวบรวมรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวเราได้หลักฐานชิ้นสำคัญเป็นคลิปวงจรปิดการก่อเหตุทั้งหมดของผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนะคะ ดาบบันเทิงกับดาบปฏิวัติ แรกเริ่มคือตั้ง
ออกจากบ้านแม่ยายอะค่ะจำได้ไหมที่เราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ ออกจากบ้านแม่ยายมามีรถสองคันดาบบันเทิงขี่มอเตอร์ไซค์แม่ยายมุ่งหน้าไปตำบลพระแท่นจุดก่อเหตุ จะเห็นเลยว่าดาบบันเทิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นำเข้าไปเพราะว่าดาบปฏิวัติเนี่ยขับรถเก๋งนะคะตาม ครับ
พอไปถึงเสร็จปุ๊บนั่นคันสีดำนั่นคือดาบปฏิวัติมอเตอร์ไซค์นี่คือดาบบันเทิง
พอไปถึงตรงจุดเกิดเหตุก็จะเห็นรถกระบะของผู้เสียหายถูกดักปล้นแล้วก็ช็อตไฟฟ้าเนี่ยในจังหวะนี้เลี้ยวไปถึงตรงจุดเกิดเหตุแล้ว แล้วก็ไปเจอกับรถของในป๊อปผู้เสียหายนะคะแล้วก็เป็นพฤติการที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ช็อตแรกที่เราปล่อยคลิปเลยก็คือ เขาเอารถไปขวางหน้าไว้ พอผู้เสียหายรถกระจกลงปุ๊บโดนช็อตไฟฟ้าลากลงมาทำแบบนี้

แล้วก็คือหลักฐานสำคัญเลยที่ทำให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวคนร้ายได้นั่นรถของผู้เสียหายขับมา กำลังจะมาถึงตรงจุดเกิดเหตุที่โดนก่อเหตุปล้นรถไปอะค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกมุมนึงด้วย เป็นมุมที่ ผู้เสียหายเนี่ย หนีลงมา ขอความช่วยเหลืออันนั้นรถของดาบปฏิวัติขับตามเข้าไปแล้วนะคะ นี่นี่จังหวะผู้เสียหายวิ่งหนีมาเห็นไหมวิ่งมาขอความช่วย
เหลือจากคนขายร้านก๋วยเตี๋ยวอะ แล้วคนขายร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ตกใจเขาก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้ ดาบบันเทิงเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็ขับกระบะผู้เสียหายไปส่วนดาบปฏิวัติก็ขับรถของตัวเองออกมาต่างคนต่างแยกกันหลบหนีนะคะ
ดาบปฏิวัติขับซีวิกสีดำคันนี้ย้อนกลับไปกบดานอยู่พื้นที่เมืองกาญจนบุรี ส่วนกระบะสีขาวของคุณป๊อปผู้เสียหายที่ดาบบันเทิงขับไป
เนี่ยขับมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ แล้วก็จอดรถทิ้งไว้แต่สุดท้ายอย่างที่บอกไม่รอดนะคะ ไปตามจับตัวได้ที่ลำปาง
พอตามจับมาได้ก็คุมตัวกลับมาที่สภท่าเรืออุ้ยคุณป๊อปนี่มาเลย
ขอดูหน้าหน่อยว่ามันถูกคนไหมถูกตัวไหม คุณป๊อปเห็นหน้าปุ๊บเอามือชี้เลยอะ ใช่ไหม
ใช่เลยคุณตำรวจสองคนนี้แหละคนร้ายที่ทำร้ายแล้วก็ปล้นรถผม
คุณป๊อปบอกเออสบายใจแล้วที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้สักที
แล้วก็ดีใจด้วยนะที่ได้รถคืน
แต่ถ้าเป็นไปได้พี่อุ๋ยคุณป๊อปว่าไงรู้ไหม

อยากได้หม้อต้มน้ำเต้าหู้คืนด้วยมันอยู่ท้ายรถกระบะ

ตอนเราไปชี้หน้าเขาเนี่ยเขาพูดอะไรกับเรา
ไหมหรือเขาส่งสายตามองเราไหมบอกว่าสำนึกผิดขอโทษอะไรแบบนี้ครับ
ไม่มีครับมีแต่ผมมองมองตาเขาแต่เขาไม่ได้มองมองไม่ได้มองผมครับ
ครับก็ถ้าใครเผื่อเจอหม้อเต้าหู้ถังแก๊สถังเต้าหู้ก็ติดต่อมาได้ครับ

ครับเราก็เอาไว้ทำมาหากินครับ

คุณป๊อปจีรวัตรเนี่ยติดต่อเข้าไปหน่อยนะ
หม้อต้มน้ำเต้าหู้เขาเขาเป็นพ่อค้าน้ำเต้าหู้ไง
ป๊อปนี่เด็กปืนนะ ปืนใหญ่อาเซนอนนะ
เสื้อเขาเนอะทำไมคะพี่อุ๋ยมันไม่ถูกตาไม่ถูกใจยังไงคะ

ว่างผ่านมาจะช่วยซื้อช่วยอุดหนุน

ครับเอ้าไปดูฝั่งผู้ต้องหาทั้งสองคนหน่อยยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีเพราะพฤติการมันชัดเหลือเกินนะคะ

จากตำรวจมันไปเป็นโจรได้ยังไง
เขาบอกว่าคือเขาเคยเป็นตำรวจแต่ถูกให้ออกจากราชการทั้งคู่
แล้วก็เลยชวนกันไปเปิดอู่ซ่อมรถที่อำเภอบ่อพลอย
ปรากฏมันขาดทุนมีหนี้สินประสบปัญหาทางการเงิน

เลยจับมือชวนกันบอกไป ป้นรถกันเถอะดู
ดูนะคะชวนกันไปก่อเหตุ

หลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยออกจากโรงพักไปทำแผนสามจุด
จุดแรกคือจุดที่ผู้ต้องหาวางแผนดักปล้นรถของคุณป๊อป
ก็เอามอเตอร์ไซค์ของแม่ยายดาบบันเทิงเนี่ยมาดักขวางถนนไว้
แล้วก็เอาเก๋งซีวิกสีดำมาจอดขวางถนนอีกรอบหนึ่ง
พอคุณป๊อปขับรถผ่านปุ๊บก็ร่วมกันลงมือช็อตไฟฟ้า

ช็อตเขามัดมือมัดเท้าลากเขาขึ้นรถไปเลยทำตัวเป็นตำรวจอะ
ถามว่าคุณป๊อปแค่โชคไม่ดีขับรถผ่านมาแล้วมาเจอสองคนนี้หรือเปล่า
เปล่านะคะเพราะเขาไปดักรอเฝ้ารอดูเป้าหมายแล้วก็เลือกรถเขาเลือกตั้งใจเลือกคุณป๊อปเลย

จุดที่สองที่ต้องไปทำแผนเลยเป็นหน้าร้านเต้าหู้ของคุณป๊อปที่อยู่ห่างจากจุดดักปล้นประมาณเกือบเกือบสี่กิโลเมตร
เพราะว่าดาบบันเทิงกับดาบปฏิวัติมาเฝ้ารอเลือกดูว่าตกลงเอาใครดีแล้วก็ตัดสินใจเลือกคุณป๊อปค่ะ
เป็นจุดที่สองดาบเนี่ยขับรถมานัดเจอกันหลังก่อเหตุ
แล้วก็เตรียมจะพาคุณป๊อปหนีออกจากพื้นที่แต่คุณป๊อปหนีลงมาได้
ทีมข่าวก็พยายามถามทั้งดาบบันเทิงและดาบปฏิวัติแบบนี้
ก็เอาจริงเป็นการถามตามมารยาทเพื่อให้โอกาสอะเนาะ

หรือพี่อยากจะพูดอยากจะขอโทษอะไรผู้เสียหายไหม
ดาบบันเทิงตอบสั้นว่าไงรู้ไหมคะ ไม่มีครับ ว่ายังไงฮะ
ส่วนดาบปฏิวัติแน่กว่านั้นอีกไม่พูดสักคำค่ะ
ชาวบ้านคือเดินมาลุมประนามด่านะคะอย่างที่บอกไม่มีใครตอบเลยไม่มีครับไม่อยากชี้แจงไม่อะไรทั้งสิ้น
ทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถตู้กลับโรงพักเพื่อดำเนินคดีนะคะ ข้อหาคือร่วมกันชิงทรัพย์ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ แล้วก็ร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นค่ะ
ตรวจสอบประวัติดูเอออย่างที่บอกสองคนนี้เคยเป็นตำรวจทั้งคู่ใช่ไหมแต่โดนให้ออกจากราชการ ดาบบันเทิงนี่น่ากลัวมากนะ เป็นอดีตตำรวจสภ.อ่า ทำไมฮะ ท่าเรือนี่แหละเคยก่อเหตุฆ่าล้างหนี้ ห้าหมื่น บาทคือเอาปืนไปยิงสามีภรรยาที่เป็นเจ้าหนี้เสียชีวิตสองศพใน พื้นที่สภ.อุ้ยบางแพราชบุรีเมื่อปีห้าเจ็ด แล้วถูกให้อ อ่า
จากราชการปีหกศูนย์นี่ติดคุกหรือยังเนี่ย ก่อเหตุปีห้าเจ็ดถูกออกจากราชการปีหกศูนย์แปลว่าสามปีนั้นยังเป็นตำรวจอยู่เหรอคะแล้วติดคุกหรือเปล่านี่คือประวัติของดาบบันเทิง
ส่วนดาบปฏิวัติเป็นอดีตตำรวจสังกัดสพเมืองกาญจนบุรี
ถูกให้ออกจากราชการเรื่องยาเสพติดปีหกสี่ค่ะ
โอ้โห จับมือกันเข้าคุกไปเลยนะคะ
ไปบันเทิงกันอยู่ในคุกก็ดีแล้วทั้งคู่อะ